คือแอร์พอร์ตลิงก์ไอ้เส้นนี้มีปัญหามานานแล้วล่ะ
นะประเด็นสำคัญก็คือเรื่องจำนวนขบวนรถต่าง
ซึ่งเขาไม่ได้เกิดมาสมัยรัฐบาลผมนะ
ก็มันไม่ได้มีการเตรียมการไว้ในเรื่องของ ระบบต่างๆ

มันไม่สนใจกันมาเลยนะ เมื่อวานนี้จริงๆ
มันก็เกิดเหตุผลจากระบบไฟฟ้ามันมีปัญหา

ให้ไปดูแล้วปรากฏว่า มันเสียมาตั้งหลายเดือนแล้ว
ว่าทำไมไม่ซ่อมกันก็ให้สอบสวนอยู่นะ
คือถ้าทุกคนนะทำงานตามหน้าที่ของตัวเองเอาใจใส่นะมันก็จบ
ถ้าไม่เอาใจใส่มันก็จะเป็นแบบนี้ตลอดไปนั่นแหละนะ
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยก็อยากจะบอกว่า มันไม่ใช่ใครจะต้องไปแถลงตรงนู้นตรงนี้หรอก
รัฐมนตรีคมนาคมเขาก็จะให้รัฐมนตรีช่วยไปชี้แจง ใครอยู่ใกล้ก็ไปก่อนก็แค่นั้นเอง
เพราะเป็นหน้าที่จริงๆแล้วระดับนโยบายคือผมคือ
ลำตรี มันมีผู้ปฏิบัติอยู่แล้วนี่นาเพราะฉะนั้นก็ต้องไปลงโทษผู้ปฏิบัติ
ว่าจะทำยังไงหามาตรการว่ายังไงแล้วจะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกได้อย่างไรนะ
ก็การลงโทษก็มีแล้วก็เบาไปหาหนักมันไม่ใช่เอาไปฆ่าทิ้ง

รถที่มันใช้ตอนนี้มันแน่นเกินไป
ก็อาจจะต้องเอาสักสี่ขบวนมาปรับปรุงก่อนได้ไหมภายในเวลาสี่เดือน
ในเรื่องของการทำให้มันนั่งได้มากขึ้นยืนได้มากขึ้น
มันจะได้มันจะได้ขนคนได้มากขึ้น นะ

รบกวนสอบถามเหตุผลถึงการใช้คำสั่งม สี่สิบสี่ เกี่ยวกับเรื่องปรับโครงสร้างทางการศึกษาค่ะ
ว่ามีเหตุผลอะไรที่เราต้องปรับ
เป็นโครงการปรับโครงสร้างให้เกิดการบูรณาการนะ
ก็เคยเรียนแล้วว่าที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยมันมีอำนาจที่มันกระจัดกระจายไปจนทั่วไปหมด
จนจนมันไม่มีอำนาจในการที่จะปฏิรูปไง
อันนี้เป็นเพื่อต้องการให้เกิดการปฏิรูป
ไม่ใช่ไปออกสั่งให้การศึกษามันดีขึ้น
ไม่ใช่ มอบหมายให้รัฐมนตรีเป็นผู้ที่มีเอกภาพในการทำงาน นะ
แล้วก็มีคณะ เอ่อ อะไรล่ะ เรียกอะไร คณะขับเคลื่อนปฏิรูปการศึกษา
ซึ่งประกอบไปด้วยปลัดกระทรวงแล้วก็ ห้าแท่งงานอยู่ในนั้นทั้งหมด
ก็จะเสนอแนวทางในการบัตร
ทั้งในส่วนของปฐมมัธยม ศึกษาอะไรอาชีวะ อุดมศึกษาอยู่ในนั้นอยู่แล้วเนี่ย

เพราะฉะนั้นนโยบายรัฐบาลออกไปมันก็มันก็ไม่ได้สอดคล้องกัน
ระหว่างปฐมไปมัธยมมัธยมไปอุดมศึกษาอะไรทำนองเนี้ย
วันนี้มันต้องมาขับเคลื่อนด้วยกันนี่เขาเรียกว่าปฏิรูป

ทุกคนมีความพึงพอใจยอมรับในกฎิกากันบ้างแล้วเนี่ย
มันก็จะได้ไปเดินไปในทางเดียวกัน
จริงๆแล้วผมมีความคิดว่าผมจะต้อง
มีการขับเคลื่อนในกิจกรรมเดียวกันเช่น

คุณรู้ไหมว่าน้ำเนี่ยผมอยากให้ใครทำด้วยได้

กระทรวงเกษตรกระทรวงมหาดไทยกระทรวงพาณิชย์ใช่ไหมต้นทาง

มันก็ต้องบวกไปด้วยส่วนอะไรกระทรวงศึกษาเข้าไปด้วย
ว่าจะสอนคนกันยังไง นะแล้วก็ในส่วนของวิจัยและพัฒนาก็ต้องเข้ามาร่วมกลุ่มด้วย เพราะฉะนั้นมันต้องตามไปสู่การทำแผนงานโครงการ

ว่าทำยังไงประชาชนจะมีรายได้ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น

ไอ้สิบเก้ากระทรวงมันก็มันก็จะมาร่วมกันทุกงานนั่นแหละ

เพราะฉะนั้นมันก็ผลิตคนตรงความต้องการของประเทศไม่ได้

มันก็มีกระบวนการเรียนรู้มันก็ไม่เกิด

เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์

นะการแต่งตั้งผู้อำนวยการโรงเรียนโรงเรียนเนี่ย

ทราบแล้วก็เป็นเรื่องของ กฎหมายว่าไปนะ ก็คงเป็นเรื่องของการประมูลใหม่มั้ง ผมไม่ต้องสั่ง Jas Mobile
เรื่องเนี้ย ถ้าอะไรคือกฎหมายก็ทำตามกฎหมายไปนะจะไปเอื้อประโยชน์อะไรใครไม่ได้อยู่แล้ว
อาจจะต้องมีการลงโทษปรับเปิบด้วยดิใช่ไหมเขาว่างั้นไม่ใช่เหรอ ขอถามนิดนึงค่ะในเรื่องของ
คสชที่คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญบอกว่าขอพบกันครึ่งทางตรงนี้คสชรับได้ไหม คะ ไม่รู้ ไม่รู้ยังไม่รู้ครึ่งทางไหนยังไม่รู้เลย จะมีข้อเสนอแนะไปใหม่ไหมคะถ้าเป็นกรณีครึ่งทาง ไม่มี ยังไม่มีนะเพราะยังผมยังไม่รู้ว่าว่าสรุปว่ายังไงผมยังไม่ทราบ ก็เอางี้แล้วกันว่าผมทำไป
ก็ด้วยความหวังดีต่อประเทศชาติบ้านเมืองนะ ใครคิดอะไรคิดยังไงก็ตามแต่นะถ้ามันออกมาได้มันก็น่าจะดี
ถ้าออกไม่ได้ก็ก็ต้องรับผิดชอบด้วยกันทั้งหมดประชาชนก็ด้วย ก็แล้วพรรคเล็กทำไมพรรคเล็กมาก็ถ้าพรรคใหญ่มันไม่ดีแล้วมันจะมาได้ไงอะ ถ้าพรรคใหญ่เขาดีมันก็ต้องมาได้สิคนก็ต้องเลือกพรรคใหญ่ไง มีเสียงจากพรรคใหญ่มาเหมือนกันว่าระบบแบบนี้ค่ะจะทำให้ตอบสนอง ก็ตัวเองก็หาคนดีมาให้เขาเลือกสิ ทุกเรื่องอะไรมันก็ตั้งเป็นกลไกมา
เฉยมันมีการคัดกรองตั้งเยอะตั้งแยะจากนี้ก็ต้องมีสวเขาดู ทุกเรื่องมันต้องทำงานด้วยกัน ไม่ใช่เออกลัวคนนี้จะมากกว่าเราแล้วไอ้ที่ผ่านมามากมากอะได้อะไรขึ้นมาไหมล่ะ มีปัญหาไหม มากเกินไป แล้วมันทำดีไหมเล่า
หรือจะเอาแบบนั้นอีกก็ตามใจเธอก็เลือกกันมาก็แล้วกัน เรื่องของสวที่มาจากตำแหน่งหกคนล่ะคะ ทำไมถึงมีข้อสรุปว่าหกตำแหน่งนี้สมควรจะมาเป็นสวคะ ทำไม เป็นสวเพื่อจะดูแลให้ข้อมูลไม่ได้ให้ไปสั่งใคร เขาทำการภายใต้อะไรสวสสเขาระบบรัฐสภา เพราะนั้นไม่ว่าจะใครอยู่ตรงนั้นคณิตที่มีสมีห้าหกคนเนี่ยเพราะอะไรเพราะเขาคุมหน่วยทหาร
คุมตำรวจอยู่ เพราะฉะนั้นเวลารัฐบาลจะใช้อะไรเนี่ย จะได้ไม่แยกใช้ไง ก็จะสั่งเรื่องนี้เขาก็หารืออย่างนี้มันควรจะแบบนี้ครับ อย่างนี้ไม่ได้ ใช้กำลังแบบนี้ไม่ได้
พอสั่งไปแล้ว แล้วเดี๋ยววันหน้าก็มาโทษอีกว่า เออทำไมทำให้คนนี้ทำไมไม่ทำให้คนโน้น ไปเป็น
เครื่องมือให้เขาด้วยซ้ำไปนะแล้วไปกลั่นกรองให้เขาอะมันผิดตรงไหน แล้วกลัวอะไรกลัวผู้ที่จะเอากำลัง

มันอยู่ยังไงตอนนี้ไทยอยู่ตรงแบบไหน ไม่ใช่เอาเรา

ธิปไตยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ภายใต้มหา

คือประชาธิปไตยแต่ถามว่าเอาของผมเนี่ยไปเปรียบเทียบกับประเทศสังคมนิยมเขาได้ไหม
ทำไมเขาเจริญเติบโตเท่านั้นเท่านี้

เขาอยากจะสร้างถนนเขาสร้างทางเนี่ยเขาชี้เส้นตรงปุ๊บไปอย่างเงี้ย

เขาเรียกว่าอำนาจมันต่างกันการใช้อำนาจ
จริงผมมีอำนาจมากกว่าเขาอีกผมยังทำไม่ได้เลย
เพราะคนไทยเราไม่ไม่ค่อยยอมรับคนอื่น
ไม่ยอมรับผลประโยชน์ของคนอื่นนอกจากดูตัวเองก่อน
นั่นแหละคือสิ่งที่ผมคำนึงอะนะ

แต่มันมีคนชักนำให้มันเสียหายไง

อยากได้นี่อยากได้นู่นอยากได้ถนนหนทาง

อย่าคิดมันจะทำได้อีกเลยวันหน้า

โอเคนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวต้องไปแล้ว